อุทยานแห่งชาติคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรปีนี้ได้มีการดำเนินการ
ปล่อยสัตว์ป่าเป็นกวางป่า สิบสี่ ตัวคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
เพื่อเป็นการฟื้นฟูสัตว์ป่าระยะยาวค่ะ
แล้วก็เป็นการฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์ป่าให้อยู่คู่กับคลองลานอีกด้วย
นี่คือภาพบรรยากาศนะคะที่อุทยานแห่งชาติคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ปีนี้มีการฟื้นฟูกวางป่านะคะ
เป็นการดำเนินการต่อเนื่องในการคืนกวางป่าสู่ธรรมชาติเป็นปีที่สองแล้วค่ะ
โดยปีนี้นะคะมีแผนการในการปล่อยกวางป่าคืนสู่ธรรมชาติจำนวนทั้งหมด สิบสี่ ตัว
เป็นเพศผู้เก้าตัวแล้วก็เพศเมียอีกห้าตัวค่ะ
โดยกวางป่านะคะมีบทบาทสำคัญในการกระจายเมล็ดพันธุ์พืชในพื้นที่ป่า
แล้วก็เป็นส่วนเติมเต็มในห่วงโซ่อาหาร
ตลอดจนเป็นการรักษาความสมดุลของระบบนิเวศป่าไม้
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะคะ
ที่กวางป่านั้นได้สูญพันธุ์ไปจากหลายพื้นที่ในประเทศไทย
เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุหลักค่ะคุณผู้ชม
ที่ทำให้อุทยานแห่งชาติคลองลานร่วมกับองค์กรกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล
ได้มีการจับโครงการในส่วนของกิจกรรมปล่อยสัตว์ป่าคืนสู่ธรรมชาติ
ในโครงการฟื้นฟูกวางป่าแบบนี้นะคะ
เพราะกวางป่านั้นหายไปเยอะมากทั้งจากการถูกล่าการค้าบริโภค
รวมทั้งพื้นที่อยู่อาศัยที่ถูกทำลายลง
ส่งผลให้ปัจจุบันนั้นกวางป่าจัดอยู่ในสถานภาพที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ค่ะ
การปล่อยกวางป่านะคะคืนสู่ธรรมชาตินั้น
ถือว่าเป็นการคาดหวังว่าจะช่วยคืนความสมดุลให้กับระบบนิเวศ
แล้วก็เป็นการเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพให้ธรรมชาติของป่าคลองลาน
มีการขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นนะคะ
ซึ่งความสำเร็จของการฟื้นฟูกวางป่าหรือว่าสัตว์ป่าในระยะยาว
ก็มีความจำเป็นที่จะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน

ไม่ว่าจะเป็นรักษาป่ารักษาสัตว์ป่า
เพื่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดในผืนป่าค่ะ